อยากให้จับแก๊งนี้ให้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าจากความเห็นแก่ตัว ความไม่มีความเป็นมนุษยธรรมหรืออะไรก็แล้ว แต่มันทำให้ชีวิตชีวิตหนึ่งที่น่าจะมีอนาคตที่ดีต้องเสียไปนะคะ
มีน้องผู้หญิงค่ะนักเรียนม หก คนหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะคะน้องผูกคอตายเพราะว่าน้องโดนหลอก
โดนมิจฉาชีพโกงหลอกให้ผ่อน ไอโฟน แล้วก็เป็นอีรอบอย่างที่หลายๆคนเคยเห็นนั่นแหละค่ะ
ทำรายการผิดบ้างกรอกข้อมูลผิดบ้างให้โอนเติมไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้ของ
แล้วสุดท้ายพอน้องรู้ตัวว่าโดนหลอกน้องเครียดมากเพราะว่าน้องอยู่มหกเองอะค่ะ
น้องก็ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะแยะน้องอ้อนวอนแล้วขอร้องก็แล้วแสดงทุกความจริงใจทุกอย่าง
ส่งไปหากลุ่มมิจฉาชีพ นอกจาก กลุ่มนั้นมันจะไม่เห็นถึงความ ต้องการหรือว่าความจริงใจของน้องแล้วเนี่ย
มันก็ยังไม่หยุดด้วยนะคะสุดท้ายน้องตายจริงจริงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ครอบครัวเนี่ยไปพบว่าน้องพลอยอะค่ะ ผูกคอเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนของตัวเอง
สอบสวนเบื้องต้นก็คือน้องมีความเครียดเพราะว่าน้องเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ด้วย
เกี่ยวกับที่น้องถูกมิจฉาชีพโกงหลอกให้ผ่อนมือถือไอโฟนสิบ
เสียเงินไปเกือบสองหมื่นบาทแล้วน้องไม่ได้ของ
ตำรวจสภเกาะทวดในสอบปากคำพยานสามปากที่เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็น้าสาวของน้องนะคะ

ไปตรวจสอบดูแล้วร้านนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ

ทีนี้ขั้นตอนวิธีการที่มันหลอกน้องพลอยเนี่ยทำแบบนี้ค่ะ
บอกให้น้องพลอยโอนเงินเข้าบัญชี
ชื่อบัญชีคือนางสาวดอกแก้วแก้วเจิม

หลอกให้น้องโอนเงินเข้าไปสี่ครั้ง
เป็นเงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
มีหลักฐานเป็นแชทข้อความ
แล้วก็สลิปโอนเงินดาวไปให้ร้านขายโทรศัพท์

เขียนบันทึกว่าผู้ผ่อนรายใหม่
ให้บันทึกไว้ว่าผู้ผ่อนรายใหม่แบบนี้ค่ะลูกค้า

ว่าผู้ผ่อนรายใหม่แค่นี้ใช่ไหมคะ
มิจฉาชีพบอกใช่ค่ะ

พี่คะ ถ้าหนูโอนถูกต้องถ้าถ้าหนูโอนถูกต้องทุกอย่างคือถูกหมดแล้วใช่ไหมคะ
ขอถามหน่อยขอถามหน่อยว่าหนูโอนถูกต้องหมดแล้วใช่ไหมคะ
มิจฉาชีพตอบว่าถูกต้องค่ะลูกค้า

น้องก็บอกว่าถ้าลูกค้า

ถ้าลูกค้าใส่ว่า ผู้ผ่อนรายใหม่ครบถ้วนแล้ว
ก็ถูกต้องแล้วค่ะลูกค้า คือ

เพราะต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือไอโฟน

ใช่เป็นเงินดาวน์แล้วก็จะผ่อนไปเรื่อย
พอโอนเงินให้หมดแล้วเนี่ย
ไอ้ฝั่งนั้นเนี่ยไม่มีของให้
อ้างว่าเธอไม่ได้ใส่ไปว่าเป็นผู้ผ่อนรายใหม่

มันขาดคำว่าผู้ผ่อนรายใหม่ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้เงินคืนนะไม่ได้ของด้วยน้องเลยเนี่ยต้องพยายาม
หนูใส่แล้วนะหนูใส่ไปแล้วนะนี่อย่างนี้เห็นไหม
ใช่บอกก็ถ้าลูกค้าใส่คำว่าผู้ผ่อนรายใหม่ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องแล้วค่ะลูกค้า

น้องถามย้ำด้วยว่าถูกนะคะแบบนี้ตอบกลับมาว่าไงคะ

นี่น้องโอนเงินไปห้าพันห้าอย่างที่บอกน้องโอนสี่ครั้งนะหมื่นแปดพันห้าร้อย

มันให้ทยอยโอนไปเรื่อยรอบแรกจำนวนนึงรอบสองจำนวนนึง
แล้วก็อ้างว่าน้องกรอกข้อมูลไม่ครบบ้างกรอกข้อมูลผิดบ้าง
น้องก็ต้องโอนเติมใหม่เรื่อยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้น้องก็ยังไม่ได้สินค้าอยู่ดีน้องพลอยก็พยายามทวงถามหลายครั้ง ครับ
บอกน้องพูดว่าไงรู้ไหมคะน้องพิมพ์ไปหามิจฉาชีพแบบนี้นะคะว่า
โกงหนูนะคะหนูอยากผ่อนกับร้านพี่จริง
นี่ แบบนี้ถูกยังคะร้านบอกถูกต้องค่ะอย่าโกงหนูนะคะหนูอยากผ่อนร้านพี่จริง
ตอบกลับมาว่าไม่โกงค่ะลูกค้า

น้องคือทำทุกอย่างกรอกให้ดูส่งให้ดูทุกขั้นตอนที่น้องทำ
รอแล้วรอเล่าเงินออกไปแล้วแต่ไอโฟนไม่มาสักทีค่ะ
ถามแล้วถามอีกมิจฉาชีพก็ยังคงทำเหมือนเดิมอะ
ทำรายการไม่ถูกบ้างกรอกข้อมูลไม่ถูกบ้างจนน้องเสียไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเห็นไหม
ลูกค้ายังทำรายการไม่ถูกต้องค่ะลูกค้าในวงเล็บหมายเหตุลูกค้าต้องใส่หมดเลยนะคะ
คือน้องก็ส่งให้เช็คให้ดูตลอดแอดมินก็บอกถูกค่ะถูกค่ะถูกค่ะ
มันอ้างเหตุผลมาเรื่อยอะ อ้างเหตุผลมาตลอดอะ ใช่

น้องถึงขั้นส่งไปบอกว่า
พี่คะหนูไม่มีเงินแล้ว
พี่คะโอนกลับได้ไหมหนูขอร้องล่ะค่ะ

ลูกค้าทำรายการโอนใหม่และใส่บันทึกช่วยจำก่อนโอนว่า
ผู้ผ่อนรายใหม่ตามหมายเหตุในบินที่
อันนี้เป็นการรีพลายตอบจากข้อความก่อนหน้านี้ที่พิมพ์มา
แล้วบอกว่าทางร้านได้ย้ำให้ลูกค้าแล้วนะคะ
ว่าผู้ผ่อนรายใหม่เอ๊ะไอ้ผู้ผ่อนรายใหม่นี่มีปัญหามากเลยนะ

น้องก็บอกคือขอเงินคืนเถอะได้ไหมใช่ไหม
พี่คะหนูขอร้องเถอะค่ะพี่โอนให้หนูได้ไหม
คือนั่นคือเงินทั้งหมดที่หนูมีแล้ว
ร้านตอบมาว่าลูกค้าทำรายการไม่ถูกยอด
ลูกค้าจะค้างในระบบทั้งยอดนะคะทั้งสองยอดนะคะ

เพราะฉะนั้นยอดของลูกค้าเนี่ยมันจะค้างในระบบทั้งสองยอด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

น้องก็เลยถามไปว่าหนูไม่พิมพ์คำว่าว่าไปคำเดียวใช่ไหมคะ
ร้านตอบว่าใช่ค่ะลูกค้าต้องใส่ให้ครบถ้วนนะคะ
น้องก็ย้ำไปอีกว่าแต่หนูไม่มีเงินโอนแล้ว
ขอให้พี่โอนกลับมาก่อนได้ไหมคะหนูไม่มีทางอื่นแล้ว
น้องขอร้องแบบสุดสุดแล้วอะค่ะ นี่แล้วก็ยังมีอีก
ค้างในระบบร้านก็เลยมีหมายเหตุและย้ำให้ลูกค้าค่ะ
เพราะว่าเงินมันจะค้างอยู่น้องส่งไปอีกพี่คะ
แต่หนูไม่มีแล้วจริงแล้วส่งเอโมจิหน้าร้องไห้ไปแล้วอะ
เห็นใจหนูหน่อยได้ไหมคะหนูตั้งใจอยากจะผ่อนร้านพี่มากเลย
คือน้องต้องการให้ให้ทางนั้นมันเชื่อว่าน้องอะ
อยากผ่อนมือถือจริงกับร้านของเขาเนี่ย
เห็นใจหน่อยเถอะโอนกลับมาก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยทำรายการใหม่ก็ได้นี่

คำตอบคือมันต้องมียอดที่ถูกต้องเข้ามาแทนที่ยอดค้างในระบบ
ทางร้านจึงจะสามารถนำออกจากระบบและคืนแก่ลูกค้าได้นะคะ
น้องเลยถามว่าพี่จะคืนหนูแน่นะคะ
มิจฉาชีพตอบว่าหากลูกค้าพร้อมทำรายการเมื่อไหร่ค่อยแจ้งมาก็ได้นะคะ
เพราะยอดตรงนี้ไม่ไปไหนค่ะหากไม่มียอดที่ถูกต้องเข้าไปแทนที่
ยอดก็จะค้างในระบบแบบนั้นแหละค่ะ
กว่าจะมียอดที่ถูกต้องเข้าไปแทนที่ระบบจะคืนกลับบัญชีลูกค้าอัตโนมัติค่ะ
คือเรื่องนี้ต้องแสดงความเสียใจกับน้องนะฮะ
แต่ว่าท่านผู้ชมครับดูวิธีการกลวิธีของไอ้พวกนี้มันไว้นะฮะ
คือยังไงมันก็ไม่ให้เงินเราคืนหรอก
แล้วก็ไม่ให้ของแล้วด้วยไม่มีให้เพราะมันเป็นพวกแอบอ้างหลอกลวงทั้งนั้น

ยังไม่จบค่ะเพราะมันบอกว่าต้องโอนค่าประกันเพิ่มอีก
ส่วนค่าประกัน สามพันสามร้อยเก้าสิบ ลูกค้าจะได้คืนหลังลูกค้าได้รับเครื่องค่ะ
น้องบอกหนูโอนสามรอบนะคะทำไมราคาเท่านี้ล่ะคะ
ราคาดาว ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ลูกค้าก็จะได้รับคืน สอง ยอดค่ะ น้องโอนไป
ห้าพันห้าบวกห้าพันห้าเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วถ้าบวกอีกห้าพันห้าก็จะเป็นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยถูกไหมคะ
น้องเลยถามว่าหนูโอนสามรอบทำไมแค่หมื่นหนึ่งแล้วถ้าหนูยกเลิกทั้งหมดเลยล่ะคะ
หนูไม่ต้องการผ่อนแล้ว ร้านบอก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ลูกค้าต้องชำระค่ายกเลิก สองพัน ค่ะ
คือถ้าถ้าจะได้เงินคืนต้องชำระค่ายกเลิกสองพัน
น้องเลยบอกว่าถ้าชำระสองพันพี่จะคืนเงินทั้งหมดใช่ไหมคะ
มันตอบมาว่าใช่ค่ะลูกค้า แล้วเป็นยังไงต่อ
น้องก็โอน คือน้องไม่เอาละไม่ผ่อนแล้วยอมเสียค่ายกเลิกสองพันก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วน้องถามคือเนี่ยพี่คะแล้วเงินคือคือน้องอะมีเงินเหลือติดตัวอยู่สองร้อยพี่อุ๋ย
มันไม่เหลือเงินแล้วอะน้องก็โอนสองร้อยไปอะแล้วน้องก็ถามว่าเออแบบน้องอยากได้เงินคืน
ก็บอกลูกค้าจะได้คืนหลังลูกค้าชำระประกันแล้วนะคะลูกค้าทำรายการแล้วทางร้านจะคืนยอดเก่าให้เต็มจำนวนนะคะ
น้องบอกพี่คะหนูไม่มีเงินแล้วหนูขอยกเลิกทุกอย่างได้ไหมมันเกินกำลังซื้อหนูไปแล้ว
ร้านบอกว่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทำรายการเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายอีกแล้ว
ทางร้านจัดส่งสินค้าให้คุณลูกค้านะคะโอ๊ยเขาจะขอยกเลิกจะมาส่งสินค้าอะไร
เมื่อกี้บอกถ้ายอดไม่ถูกต้องคืนเงินไม่ได้แต่นี่บอกว่าถ้าจ่ายเงินค่ายกเลิก สองพัน จะคืนเงินได้
น้องก็ย้ำอีกบอกว่าแต่หนูไม่มีเงินแล้วค่ะพี่หนูขอยกเลิกเถอะค่ะหนูหมดตัวแล้วจริงพี่เห็นใจหนูเถอะนะคะ
แล้วก็ส่งหน้าร้องไห้ไปอีกไม่จบถ้าลูกค้าจะยกเลิกทางร้านจะมีค่ายกเลิก สองพัน บาทนะคะ
นี่เงินเก่ายังเงินเก่ายังไม่ได้คืนนะจะเอาแต่สองพันใหม่
หมื่นหกพันห้ายังไม่ได้คืนเนี่ยลูกค้าชำระแล้วแจ้งเลขที่บัญชีมาได้เลยค่ะ
โกงหรือเปล่าหนูไปแจ้งความนะคะ
ถ้าลูกค้าจะยกเลิกก็ต้องมีค่ายกเลิกค่ะเพราะทางร้าน
คือมันก็อ้างว่าเอาเครื่องออกจากสต๊ อกสต๊อกแล้ว เสียเวลาทำเหรอ
แต่ว่าเงินของน้องที่ส่งไปให้พวกไอ้นี้น้องไปยืมเพื่อนมาด้วยไง

น้องโอนไป เดี๋ยวทางร้านจะดำเนินการคืนยอดให้นะคะ
สักครู่นะคะไม่เกินสิบห้านาทีค่ะ
น้องยอมโอนไปไปครั้งสุดท้าย

ค่ะแล้วเนี่ยน้องก็ค่ะค่ะแล้วสักพักโอนยังคะพี่
มันขึ้นว่าไม่สามารถส่งได้คือน้องโดนบล็อกค่ะพี่อุ๋ย

เอาไอ้โอนยังค้าที่ลงหน่อย คือ ไอ้อันที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
นี่คือมันบอกว่าที่น้องโอนมาสองพันเนี่ยเดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้ไม่เกินสิบห้านาที

จากนั้นน้องก็พยายามทวงถามตลอดโอนหรือยังคะโอนหรือยังคะ

มันก็ปิดหนีเลยบล็อกหนีเลย

คือความจริงมันจะมีอยู่ภาพอยู่ชุดหนึ่งที่น้องเนี่ยพยายามจะ confirm

ว่าทุกอย่าง คุณส่งบัตรประชาชนคุณมาให้ดูหน่อยได้ไหม

ถ้าเกิดพี่กลัวหนูเนี่ยพี่ปิดเลขสิบสามหลักก็ได้

พร้อมกับชื่อบัตรประชาชนซึ่งคือชื่อบัญชีม้าที่น้องโอนไปนั่นแหละ
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าตัวที่เป็นมิจฉาชีพ
อยากจะดูหน้าร้านมันก็ส่งภาพหน้าร้านมาให้
เดี๋ยวถ้ามีภาพหน้าร้านเนี่ยเอามาให้ดูหน่อยความจริงมันอยู่ในแชทของไอ้ร้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะแต่มันเป็นร้านที่ถ้าสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาไง
มันไปก๊อปมันไปทำสร้างขึ้นมา

แต่ทำเหมือนเด๊ะเลยเหมือนเหมือนภาพมุมจอที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย
เนี่ยมันก็มีหน้าลงหน้านี่นี่เห็นไหม
เนี่ย น้องก็พยายามเช็คว่าเออบัตรประชาชนเขาก็ให้ดู

ก็เลยยอมผ่อนด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยอะไรนะ
ว่าผู้ผ่อนใหม่ว่าไอ้คำที่หายไปคือคำว่าว่าเนี่ย
สุดท้ายมันปิดมันบล็อกหนีเลยโดยได้เงินน้องไปทั้งหมดเนี่ย

ถูกต้อง พอน้องรู้ตัวว่าถูกโกงเนี่ยนะคะ โอ้โห
โอ้โหน้องเครียดมากเครียดแบบเครียดจริง
เพราะว่ายืมเงินเพื่อนมาแล้วก็กลัวถูกแม่ตำหนิด้วย
ร้านนี้โอ้โหอันนี้คือปลอมมากดูก็รู้ว่าคือขออภัยค่ะ
คือมันเห็นเลยว่าเอามาพิมพ์อะพิมพ์ทีหลังอะ
อ่าแล้วมา ทำเป็นปื้นสีดำดำ
เนี่ยร้านใครก็ไม่รู้นี่เอา โอ้โห

อะบ่ายสามโมงสิบห้าตุลาคมน้องพลอยอะแชทไปคุยกับเพื่อน
บอกว่าแกฉันถูกโกงแน่เลย
เพื่อนเลยบอกว่าแกส่งหลักฐานนี่นี่
โอนไปบัญชีไหนน้องพลอยบอกว่า
เนี่ยร้านนี้ผู้ติดตามแสนกว่าในเฟซ
น้องก็ส่งสลิปให้เพื่อนดู เพื่อนบอกว่า

แล้วน้องพูดกับเพื่อนว่าไงรู้ไหมคะ ว่ายังไงฮะ
ถ้ากูโดนโกงจริงกูลาตายเลยนะ
ตังค์ตังค์มึงเดี๋ยวบอกแม่คืนให้นะ
กูไม่อยู่จริงน้องพูดอย่างนี้เลย
เพื่อนบอกใจเย็นใจเย็นคือเพื่อนก็พยายามแบบเอ้ยใจเย็นนะ

ไปแจ้งความ น้องก็บอกจะยอมแพ้
เพื่อนก็บอกว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะ
น้องก็ถามเพื่อนโอ้โหพี่อุ๋ยประโยคที่น้องถามเพื่อนเนี่ย
อ่านี่นี่ดูตรงนี้ก่อน ที่ไหนมี
เพื่อนบอกไม่มีเลยแจ้งความก่อนค่อยปรึกษาตำรวจ
น้องบอกหรือกูยอมแพ้ดี

โอกาสอะไรเลยนะ และอันต่อไปค่ะ ครับ อ่า ประโยคต่อไปที่น้องถามเพื่อนเนี้ยคือฟังแล้วมันแบบเศร้าใจมากอะพี่อุ๋ย น้องถาม ว่ายังไงฮะ
พื่อนว่ามึงถ้าตายแล้วแม่จะเสียใจไหมนี่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาข้อความทางไลน์ของเราลงก่อนได้ไหม

ถ้าตายแม่กูจะเสียใจไหม

เพื่อนก็คือพยายามเตือนสติเลยบอก
มึงคิดอะไรของมึงกูพยายามช่วยมึง
จะมายอมแพ้อะไรอนาคตยังอีกเยอะ
เพื่อนสนิทอะเพื่อนก็พยายามตั้งสติพยายามเตือนสติน้องอะนะคะครับ
แล้วน้องก็เงียบหายไปค่ะพี่อุ๋ย

ประโยคสุดท้ายคือถ้าตายแม่จะเสียใจไหม

เพื่อนเงียบหายไปเนี่ยก็เลยโทรมาบอก
ครอบครัวที่บ้านใช่ไหม ว่าให้ช่วยไปดูพลอยหน่อย ค่ะ
ครอบครัวก็เข้าไปที่ห้องนอนน้องพลอย
ก็เจอน้องตายจริงน้องผูกคอตายนะคะ
เขียนจดหมายถึงแม่ด้วยบอกว่า
ช่วยคืนเงินให้เพื่อนสองคนที่ยืมมาด้วย
แล้วก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าหนูจะโอนเงินให้มิจฉาชีพไปหนึ่ง
นี่ค่ะแม่ขอโทษนะหนูโง่เอง
อยากผ่อนโทรศัพท์แต่ไม่ดูให้ดีกว่านี้
โอนเงินคืนเพื่อนสองคนด้วยนะ
เพื่อนให้ยืมมีคนนี้กับคนนี้

และอีกคนนึงสองพันหกร้อยบาท
ไม่น่าเชื่อเลยจ่ายไปตั้งหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยรวมของเพื่อนสองคนนี้แล้ว
ขอโทษจริงรักแม่นะ
หลักฐานอยู่ในแชทถ้าแม่อยากได้เงินคืน
แม่ไปแจ้งความนะขอโทษนะแม่

แล้วน้องก็มีวาดหน้ายิ้มต่อท้ายใช่ไหม

หนูคิดแล้วโอ้โหพี่อุ๋ย
คือถ้ามันถ้าย้อนไปเมื่อมกราคมเมื่อต้นปีหกหกนะ
ใช่ค่ะ น้องมสาม ถ้าจำได้นะ

เหมือนกันเลยคือเจอไอ้พวกอย่างนี้ เด๊ะเลย

แล้วพอเข้าไปมันก็ต้องสมัครอย่างนั้นต้องมีค่าปลดล็อกอย่างนี้

คือเงินถามว่ามันเป็นจำนวนเยอะที่มันคุ้มค่ากับชีวิตของเราไหม
มันไม่หรอกแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กตอนนั้นอายุสิบห้าตอนนี้อายุสิบเก้า
น้องอาจจะเครียดมากนะฮะโอ้โหอันนี้ของเมื่อต้นปีนะ
ทีนี้ขอดูน้องพลอยต่อหน่อยฮะเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างเนี่ยนี่ที่งานศพของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เราส่งพี่กั้งพัชรวรินไปก็ไปเจอกับคุณแม่บุญเยือน
คุณแม่แม่เล่าทางน้ำตาเลยพี่อุ๋ย
คือจริงแม่เล่าว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกับลูกสาวแล้วล่ะ
เรื่องจะซื้อไอแพดกับไอโฟนก็คุยกันว่าเอออันไหนจำเป็นมากกว่าการซื้ออันนั้นก่อนเนอะ
ก็ตกลงกับลูกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนแม่จะซื้อให้นะ
แม่บอกว่าที่แม่จะซื้อให้เพราะว่าน้องเรียนดีมาตลอด
เป็นเด็กดีแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตด้วย
ว่าน้องอยากเรียนนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยสงขลาก็คือมอ.
แม่บอกแม่พร้อมสนับสนุนเทคโนโลยีในการเรียนให้ลูกอย่างเต็มที่
แต่แม่ก็ไม่คิดว่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกลูกแบบนี้
ค่ะ เขาทำได้ยังไงกับเด็กที่ ที่กำลัง เป็นอนาคตของของชาติ
เป็นหนูไม่มีอะไรจะพูดเลยว่าว่า

ใจร้ายมากที่มาทำเขาหาจุดอ่อนของเด็กได้ที่เขาทำแบบนี้ได้

แต่ในเมื่อลูกเลือกที่จะเป็นแบบนี้แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ขอให้ลูกไปที่สุขสบาย
เสร็จงานแล้วจะจัดการให้เรียบร้อยหมด
อย่าว่าแต่จ่ายแค่นี้นะ
ยอดเงินมากกว่านี้แม่ก็ยอมจ่ายยอม
เพื่อว่าไม่ให้ลูกไปติดค้างติดหนี้บุญคุณใครแบบไหนหรอกค่ะ
คือคุณแม่ค่ะบอกว่า
ถ้าลูกสาวมาบอกว่าไปผ่อนโทรศัพท์แล้วถูกโกงอะ
ยืนยันเลยว่าแม่จะไม่ตำหนิลูกเพราะว่ารักลูกมาก
สิ้นเดือนนี้ก็ตั้งใจจะซื้อโทรศัพท์ให้อยู่แล้ว
ก็เลยอยากจะฝากเตือนใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่า
อยากให้เฝ้าดูแลลูกเรื่องนี้ให้ดี
แล้วแม่ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งล่าตัวติดตามคนร้ายแก๊งนี้
ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่ง เรา ได้เห็นห้องนอนน้องพลอยด้วยคือคุณแม่พาไปดูนะคะ
ซึ่งก็เป็นห้องเกิดเหตุนั่นแหละคุณแม่ก็ยังเก็บของน้องไว้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะชาปนกิจ วันพฤหัสบดีนี้นะคะ

โอ้นี่มิ้นแอบพยายามเข้าไปเสิร์ชดูในร้านที่ไปเป็นมิจฉาชีพอะ

แต่เจอคนที่เขาเป็นเจ้าของร้านจริงถูกเอารูปร้านไปแอบอ้าง

เนี่ยเขาบอกเลยว่าเอารูปร้านไปเปลี่ยนชื่อป้ายร้านไปโกงคนอื่น
แย่มากคือเขาใช้คำแรงกว่านี้นะมิ้นไม่ได้อ่าน

เจ้าของร้านตัวจริงเขาบอกว่าเอารูปร้านเขาไปเปลี่ยนชื่อป้ายร้านไปโกงคนอื่น

ไม่ใช่นี่คือเอาชื่อใหม่มาแปะทับชื่อร้านจริงของเขา

ใช่แล้วเขาบอกว่าอยากให้ตำรวจจับให้ได้สักทีเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเขาเองถูกลูกค้าโทรมาถามแทบทุกวันเลย
คุณอะไรนะอยู่ที่ไหนเนี่ย

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าดูอยู่นะครับเดี๋ยวยังไง ลองส่งข้อความ
นี่ชื่อจริงร้านเขาคือพูดได้ไหม
อ่า บอก

ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมิจฉาชีพนั่นเลย
แต่ว่ามันไปเอาคงไปหารูปเสิร์ชหารูปมา
แล้วก็เนี่ยทำสีดำ
เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อปลอมของตัวเองแปะทับเข้าไปในชื่อร้านจริงของเขา

พรุ่งนี้เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยผมผมจะทำเรื่องนี้
ยังไง พี่อุ๋ยนี่เลยค่ะมิ้นส่งให้
เดี๋ยวยังไงผมจะติดต่อไปนะฮะ
เผื่อจะได้พูดคุยกันด้วยเพราะว่า
โอ้โหไม่รู้มันจะเอาไปแอบอ้างอีกกี่คนอีกกี่คน

แล้วน้องเนี่ยถ้าเจอหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะ

คือผมว่าอย่าไปเอาชีวิตไปแลกกับไอ้พวกนี้
จริงค่ะคือยอมโดนดุ
สมมุติถ้ากลัวจะโดนคุณพ่อคุณแม่ดุ

ไม่เห็นเห็นเงินสำคัญมากกว่าลูกหรอ

คือเงินแค่นี้เสียมากกว่านี้แม่ก็ยอม
หมื่นแปดพันห้ามันไม่คุ้มกับชีวิตของน้องจริง

อะ เราได้คุยกับเพื่อนของน้องนะคะ
ที่เป็นเพื่อนสนิทที่น้องยืมเงินมาด้วยค่ะสองคนเลย

คือเพื่อนก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

พลอยทักแชทไปบอกว่าเนี่ยน่าจะโดนหลอกแล้ว

แล้วก็อย่างที่เห็นในแชทที่บอกว่าถ้าโดนโกงจริงจะลาตายอะ

แต่ก็พยายามปลอบเพื่อนพยายามตั้งสติให้เพื่อนนะคะ
บ่ายสามโมงทักแชทไปหาเพื่อน

ซึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นตอนที่น้องพลอยก่อเหตุไปแล้วอะค่ะ

แต่ว่าแบบพลอยก็แบบอยากลองเสี่ยงไปเรื่อยอะค่ะว่าแบบ
เพราะว่าแบบคือมันมีเงินจำนวนเยอะที่อยากได้คืนกลับมาค่ะ

นะคะนึกออกไหมแบบเจอกันทุกวัน

กำนันตะมนต์เกาะทวดที่เป็นคนนำร่างน้องพลอยลงมาจากขื่อ

น้าชายของน้องพลอยโทรไปแจ้งก็รีบมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
พอนำร่างลงมาเนี่ยก็ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้ว
เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกค่ะจำได้ใช่ไหมคะ
ที่มันมีกรณีเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีที่ก็โดนหลอก

ถ้าจำกันได้มิ้นเชื่อว่าหลายคนจำไอจีนี้ได้

แล้วน้องต้องการจะเอามือถือไปเรียนออนไลน์ค่ะ
พอไม่ได้ของน้องเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก

ส่วนเคสดูยูทูปก็คือต้นปีที่ผ่านมา

ผู้ต้องหา๒คนในเคสของน้องผู้ชายม๒

อายุสิบแปดปีคนนึงและสิบเก้าปีคนนึงค่ะ

เหมือนจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยในคดีด้วยนะคะ

ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจไซเบอร์ถนัดอยู่แล้ว

โดยตำรวจสอทห้าที่ดูแลพื้นที่นี้
จะช่วยสืบสวนเสริมพยานหลักฐานให้กับตำรวจเจ้าของคดี

ข้อมูลไอทีของเฟซบุ๊คที่มาหลอกน้องพลอย

เพราะตอนนี้ถ้าจับมันก็จับได้แค่บัญชีม้า

ขอให้จับให้ได้นะคะเอาจริง

มีรายงานว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามเจอแล้ว

เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง อ่าก็ส่วนใหญ่บัญชีม้าก็จะไม่รู้เรื่อง
แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้นี่ผิดกฎหมาย
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ว่าเขาเอาบัญชีไปทำอะไรเนี่ยได้
แต่คุณต้องรู้ว่าการรับจ้างเปิดบัญชีนี่คือผิดกฎหมาย
คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณมีส่วนนะ เพราะมันคือต้นทางของมิจฉาชีพ
มันไม่ใช้บัญชีจริงหรอก เข้าบัญชีดอกแก้วเสร็จปุ๊บ ถูก
มันก็โอนเงินออกเลย ถึงเวลาตำรวจมาไล่จับเนี่ย ใช่
จับดอกแก้ว ไอ้พวกนี้ตามหาไม่เจอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุยกับน้องพลอย ไปเอารูปเข้ามาตัด ต่อ ใช่ อย่างน้อยก็ ไปหาบ้าน เจอหรือว่าหาสถานที่ที่ใช้
ใช้แอคเคาน์นี้ในการคุยตอบโต้กับน้องอะค่ะ
เพียงแต่ว่าจะเร็วจะช้าแค่ไหนเท่านั้นแหละ อยากให้จับให้ได้จริงจริงคือ
โอ้โหนี่มันเรื่องใหญ่จริงแล้วก็ฝากถึงคนที่เปิดบัญชีให้คนอื่นใช้อะค่ะ
หลายคนก็บอกก็เคยเจอกันนะ ถูกหลอกบางคนก็โดนหลักร้อยหลักพันก็มี อืม
ค่ะ บางคนก็บอกอะช่างมัน แต่หลายคนโดยเฉพาะน้องๆหนู
บางทีก็เครียดใช่ไหมฮะ ยิ่งไปยืมเงินเพื่อนมาอย่างเงี้ย เด็กไงคะ
ใช่คือมันเป็นความเครียดที่เขาไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็
เหมือนที่คุณแม่น้องพลอยบอกว่าเออก็อยากฝากพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะต้อง
ใกล้ชิดอาจจะดูอาจจะแบบบอกบอกกล่าวลูกหรืออะไรอย่างอย่าง
อาจจะบอกดักไว้ก่อนเลยก็ได้ไม่รู้ว่าว่ามีการเหตุการณ์แบบนี้เกิด
ขึ้นกับลูกเราหรือยังแต่ก็อาจจะเหมือนกับสอนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่น
ว่าถ้ามันมีอะไรอะบอกนะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนดุโดนด่าหรือ
อะไรบอกไว้จะได้ช่วยแก้ไขหรืออะไรแบบนั้นเพื่อที่ว่าอย่างน้อยมันอาจจะ
เป็นแสงสว่างเล็กเวลาที่น้องเขาเครียดแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเอา
นะแม่เคยพูดเอาไว้พ่อเคยพูดเอาไว้ว่าบอกได้ อืม อืม อะส่วนร้านที่ถูกแอบอ้างนะฮะ
เดี๋ยวยังไงถ้า จะส่งข้อความอะไรกลับมาผ่านช่องทางไหนก็ได้ของไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์
ไทยรัฐนิวโชว์นะเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะฮะเผื่อพรุ่งนี้จะได้คุยกันนะ